สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว
จริงแล้วเนี่ยคนเรามัน คือถ้าอยู่ในวงการเนี่ยมันต้องอยากดูดวงหรือไม่ก็ต้องดูแบบโชคโชนนิดนึง
เมื่อกี้แอบกระซิบถามบอกดูดวงไหม

จริงค่ะไม่รู้ว่าอาจารย์ลักษณ์จำหนูได้ไหมเมื่อสมัยก่อนตอนที่อาจารย์ลักษณ์แบบกำลังดังแรกๆค่ะหนูอธิษฐานจิตเลยนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่า มี เคยมีเวรมีกรรมหรือว่าผูกเวรผูกกรรมด้วยกันมาก่อนขอได้เจอบุคคลท่านนี้เพื่อที่จะได้มาดูดวงให้หนูได้ไหม

เมื่อพออธิษฐานไปนะคะก็ไม่นานเท่าไหร่ไปเจออาจารย์ลักษณ์เดินสวนกันฟับหนูบอก อาจารย์แป๊บนึง
อาจารย์บอกอ๋อเข้าคืออาจารย์ก็ไม่รู้จักหนูไงหนูก็เลยบอกว่าอาจารย์หนูแอนนี่บุ๊กนะคะท่านก็ยังไม่รู้จักว่าเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าอาจารย์หนูขอเบอร์โทรได้ไหมก็ขอเบอร์โทรต่อหน้า

โทรไปค่ะแล้วก็ท่านก็รับรับอยู่สักพักนึงแล้วก็อีกสักพักนึงรู้สึกว่าอาจารย์จะแบบเงียบหายไปเพราะช่วงนั้นอาจารย์งานยุ่งมากอะค่ะก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้

อธิษฐานจิตของแอนนี่บรูคเป็นความจริงแล้ว

ดีใจมากเลยพอรายการโทรไปนะคะแบบรู้สึกแบบใจเต้นแรงมากแบบว่าเออแบบในที่สุดเราก็ได้ดูกับคนที่เราเคยคิดแล้วก็ตั้งใจไว้มาก่อน
คืออันนี้เกิด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมพศเกิดกับเวลาเกิดเนี่ยก็ปกปิดเอาไว้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ
แต่เมื่อผูกดวงวางลักษณะแล้วเนี่ยอยู่ราศีมีน เป็นคนเกิดลักษณะราศีมีน
ในรายละเอียดของคนเกิดราศีมีนเนี่ยก็แน่นอน คนทั่วไปที่เกิดราศีนี้แม่หมอแหม่มก็ทราบดี
ชีวิตคู่ครอบครัวของคนเกิดราศีนี้โดยสถิติมักจะแตกแยกพัดพราก
เป็นไปตามกรรมร่วมที่นำมาเกิด ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นความผิดปกติ
หมายถึงว่า แอนนี่บรูคหรือใครก็ตามทีที่เกิดในประเทศนี้และคนส่วนใหญ่ที่เกิดในราศีมีนก็มักจะมีปัญหานี้เกิดขึ้น
คือปัญหาของการที่มีพ่อแม่บ้านแตกสลายขาดพัดพราก ชิดรักไม่ค่อยสมหวังสมปรารถนา
ข้อเสียก็คือความทุกข์ที่ได้รับมาข้อดีก็คือได้เห็นสัจธรรมในความเป็นไป แข็งแกร่ง

เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะคนนี้เพราะว่าอยู่กับแม่สองคนตั้งแต่เล็กๆ อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่จังหวัดลำปาง อ๋ออยู่คนลำปาง หนูเป็นลูกครึ่งก็ป่ะ เป็นลูกครึ่งค่ะ ลูกครึ่งไทยเยอรมัน

ก็อยู่กับแม่แต่ชีวิตของดาราส่วนใหญ่
มันน่าจะแบบว่าเรียนหนังสืออยู่ไปเจอโมเดลลิ่ง
โมเดลลิ่งพาไป cast งาน cast หนัง cast ละคร อืม
แต่ชีวิตของนางผิดกติกาทุกอย่าง
นางตัดอ้อย ขุดดิน เป็นสาวโรงงาน รับจ้างถางหญ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ

ก็ช่วยแบบช่วยแม่สมมุติแม่กำลังแม่ก่ออิดใช่ไหมคะ
เราก็เทปูนให้ อะไรอย่างนี้
ถางย่าตัดอ้อยทำนาหาปลาขุดจิ้งหลีด หาหน่อไม้
ถึงได้บอกว่าถ้าโลกใบนี้มันล่มสลายแล้ว

รอด เพราะว่าเรารู้

คือแอนไม่กลัวที่จะตกลงไปอีกครั้งหนึ่ง
แอนไม่กลัวที่จะทำกับข้าวกินเอง

ดีใจหายถ้าร้าย
อย่านึกว่ามันไปถึงขนาดไหนว่าร้าย

หรือคนคิดลึกลับซับซ้อนในความร้ายที่สุดขนาดใด
อันนี้ก็คิดได้เออนี่คือความหมายคือดีก็ดีมาก
แล้วมาเข้าวงการบันเทิงได้ยังไงโดยเนื้อดวง
เพราะว่าดูท่าทางดูมันจะไม่ใกล้กับวงการเลยนะ
ในทางดวงนะ ดาวบันเทิงก็เป็นประ
หมายถึงว่าการไปสู่จุดรุ่งโรดที่สุดในความเป็นคนในวงการบันเทิง
ที่จะไปถึงดวงดาวและอยู่ในใจของคนแบบอมตะนิรันการ
ซุปเปอร์สตาร์ต่างเนี่ยก็ยากที่จะเป็นได้
แต่ให้คนจดจำได้แต่จดจำแบบปูปูปะปะ
ขาดตอนบ้างขาดช่วงบ้างดีบ้างเสียบ้าง

ข้อที่สองราหูราหูเนี่ยในดวงชะตานี้เป็นอริ
แต่แปลกนะคือมันจะทายในมุมเดียวอะ
คนจะเป็นมงคลในวงการบันเทิงราหูต้องเด่นกับดวงชะตา
ต้องเป็นกรรมะเป็นงานต้องเป็นราชาโชคมหาอุดมหาจักร
แต่อันนี้ดวงชะตาแปลกลาหูอยู่ในเรือนอาทิตย์

มันแปลว่าอะไรลาหูคือเงาคือมายา

แปลว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดเคยฝัน

บังเอิญราหูซึ่งเป็นดาววงการบันเทิงอยู่ในเรือนอริ
และดาวประจำตัวของอันนี้ก็อยู่ในเรือนอลิ

สถานการณ์มันไม่ได้ทางตรงหรอก

เออไอ้ตัวจริงเนี่ยที่มันจะแสดงน่ะ

มันเป็นช่วงแบบยุคฟองสบู่แตก
ยุคต้มยำกุ้งอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละ ใช่ค่ะแล้วทีนี้ยุคนั้นก็เหมือนกับว่าทุกทุกคน ปีสองร้อยสี่สิบ
ที่เรียนจบแล้วก็ไม่ได้ทำงาน
แต่นี่เพิ่งจะฝึกงานไปตอนนั้นเพิ่งจะฝึกงานไปได้แค่เดือนสองเดือนเอง
ก็ทุกคนถูกออกหมดเลยทุกคนก็กลับบ้านนอกกันหมด
หนูมีความรู้สึกว่าถ้าหนูกลับบ้านนอกตอนนี้

หนูเพิ่งเรียนจบแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไง
หนูก็เลยพอดีหนูต้องเดินไปตลาดทุกวันอยู่แล้ว
ก็ไปเห็นร้านคาราโอเกะเขารับจ้างรับสมัครแบบคนล้างจงล้างจานอะไรอย่างนี้
หนูก็เอาวะอยู่กรุงเทพต่ออยู่คนเดียวมันนี่แหละ
ไม่มีเพื่อนไม่มีใครไม่มีใครรู้จักสักคน
ก็อยู่ต่อแล้วก็ไปรับสมัครรับจ้างล้างจาน
แล้วพอร้องเพลงได้ก็หลังจากล้างจานก็กล่อมแกมมาร้องเพลง

มันก็ work ก็ร้องมาเรื่อยๆร้องมาเรื่อยๆจากนั้นก็แต่ก็มันก็ไม่ได้
มีคนติดไหมมีคนแบบมีแฟนคลับมีคนติด
มีค่ะก็มีคนมานั่งดูมาอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบรู้เรื่องมาเรารู้แค่ว่าเราต้องการเงินอย่างเดียว เออ

หนูไปก็มีไปเที่ยวบ้างตามภาษาวัยรุ่น
อันแรกเล่นหนังหรือว่าเป็นนางแบบ ยังไม่เต็ม อันแรกนี่เป็นนางแบบ
ร้องเพลงยังไม่เต็มตัวเข้ามาเต็มตัวนี่คือนางแบบไม่
นางแบบค่ะอันนั้นไม่เรียกว่าร้องด้วยซ้ำไป

บางทีหนูก็ไปรับจ๊อปที่อื่นบ้างอะไรอย่างนี้
เพราะอันนี้มันบางทีมันได้วันละห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง

ถึงจะได้กินข้าวฟรีก็เหอะอย่างนี้

เดินที่สยามแล้วพอดีหนูเดินผ่านพี่ผู้หญิงคนนึง

ก็บอกตกใจเราด้วยความที่เราไม่ได้รู้จักใคร

แต่ก็คืออยู่ในหอพักตลอดไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมคะ

อ้าวพี่ว่ายังไงคะเนี่ย
พอดีพรุ่งนี้พี่เนี่ยจะมีงานถ่ายโฆษณา

พี่มีงานถ่ายโฆษณาแต่พี่

น้องเนี่ยพี่ว่าน้องไปเดินแบบแทนพี่ได้นะ

แล้วก็ได้ค่าตัวเนี่ยสามพันนะถ้าน้องไปเดินพรุ่งนี้

เอ้าเขาบอกเดินให้ดูหน่อยซิ
ด้วยความที่เราก็ไม่เคยเดินแบบมาก่อนเนอะ

หนูก็ไม่ได้สูงมากแต่เขาเมื่อก่อนเขาไม่เอาสูงมากไง

ว่าแบบนี้งั้นพรุ่งนี้ไปเดินก่อนแล้วกัน

จนแบบว่าไปเข้าโมเดลลิ่งโมเดลลิ่งหนึ่ง

ก็พอดีว่าโปรดิวเซอร์คนที่จะทำหนังเรื่อง
มันเป็นความแบบบรรจวบเหมาะพอดีเลยว่า

แล้วทีนี้ตอนนั้นแก้มก็จะยุ้ยหน่อย

แล้วก็เขาไปเจอปั๊บเห็นปั๊บหน้าปกหนังสือ

บอกว่าจะทำสร้างหนังเรื่องเชอรี่แอนต้องการเด็กคนนี้มาเล่น

แต่ว่าเขาเอาที่หน้าเหมือน

ท่านผู้ชมฮะ อาจจะฟังแล้วอาจจะดูเรียบ
แต่ก่อนที่จะมาเป็นเป็นสาวตัดอ้อยมาก่อน

แต่อายุยี่สิบกว่า
สามารถสร้างบ้านให้แม่ได้แล้ว ค่ะ

เพราะการแสดงอาจจะยังไม่เยอะแยะอะไร
แต่ว่าทุกวันสมมุติเราทำงานทุกวันอย่างนี้

สมมุติเขาวันนี้เขาบอกมาว่าห้าร้อยนะแอน

ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงข้างบนลงวนลง

ทำกับข้าวเป็นนี่ทำกินเองสิ
หม้อนึงกินไปเลยสามสี่มื้อสบาย

เห็นดวงนี้แอนบอกอาจารย์แสนนึง

ถ้าแอนไม่มีความเข้าใจแอนจะรู้สึกเลยว่าไม่อยากอยู่แล้ว
เพราะแอนก็จะรู้สึกว่าชีวิตบัตรนั้นมาจนบัตรนี้เนี่ยยังไม่ถึงสี่สิบเลยนะ

แล้วทำไมถึงไม่ไปไม่ถึงดวงดาวสักที
เห็นอยู่แค่เอื้อมเห็นอยู่แล้วทำไมบางเรื่องบางด่าวไม่ไม่จบด้วยดี
น่าจะจบด้วยดีน่าจะไปได้ดีทุกอย่างมีอุปสรรคหมดเลยบล็อกเลยนะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอไม่สู้ชีวิตนะ

แล้วแล้วไม่เข้าใจในฝันว่าไม่เป็นไร เขาเรียกว่าอะไรคนบางคนหวังผลเลิศ
พอไม่ได้มันก็จะพังเลยนะเจ็บปวดแต่แอนเนี่ยสู้มาตลอดดูจากดวงเนี่ย
ยังมีอีกมากมายเอาว่ากันเบื้องต้นเอางี้ก่อน

ก็อายุ พูดถึงหนังก็ยังไม่โดดเด่น
มาออกอัลบั้มเพลงเป็นยังไงบ้างคะโดดเด่นแค่ไหน
คนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ลักษณะการแต่งตัว
หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ยังงงกับเพลงนิดนึง

แต่ว่าก็ยังได้ทำอัลบั้มแล้วหลังจากนั้นหนูไปทำอะไรอีก
มันเหมือนกับว่าหนูฝันไว้ทุกอย่างเลยนะ

ร้องเพลงออกอัลบั้มหนูก็ได้ทำ

แต่มันไม่ไปถึงที่สุดสักทีอะ

แต่ว่ามันไม่ดังไม่เปรี้ยงไม่ป้าง

เป็นเส้นตรง มันก็อยู่ในวงการ

ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้

รู้สึกทีนี้หนูก็หายไปปีนึง
ก็คือมันไม่มีงานเพราะว่า

ผลิตกระป๋องหนึ่งสมมุติปลากระป๋อง
ถ้าเกิดว่ายังเป็นฉลากเดิมอยู่

ไปหยิบยี่ห้อใหม่ดีกว่า
หนูก็เลยมองตัวเองว่าตัวเองเป็นสินค้าแล้วกัน

เราจะไปทำอาชีพอะไรละเพราะถ้าเกิดเรากลับไป
ที่อาชีพเดิมที่เราเรียนมา

หนูก็เลยถ้าอย่างนี้หนูจะทำยังไงดีว่า

ตอบรับการตอบรับเป็นไง เยี่ยมมาก เป็นยังไงบ้างตอนนั้น

เห็นไหมเขาแอนแอนคือแอนแอนเนี่ยเขาเริ่มเล่นละครซ้อนชีวิตแล้ว
ตรงที่เดินไปเนี่ยเดี๋ยวอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรเขาถึงได้ลงมาอีกแล้ว
จริงแล้วไกลตรงนั้นมันต้องไปไกลกว่านี้อีกมากเลยนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกกับชีวิต
ในขณะที่เรากำลังมีงานตุ้มตามเลย ค่ะ มันก็เหมือนกับว่าพอมันพีคในเรื่องของเซ็กซี่แล้วอะ
แล้วมันก็จะมีรุ่นน้องที่ตามเรามา อันนี้กล้ามากกว่าเรา
มากกว่ากล้ามากกว่าเรา คือชนิดโอ้โหเอาละ ปวดประสาทอีก เราก็ต้องถอย เปลี่ยนฉลากเปลี่ยนฉลาก
จะต้องเปลี่ยนฉลากเป็นอะไรอีกเนี่ยก็หมดไม่มีงานไปอีกหนึ่งปี
ไม่มีงานอีกแล้ว ค่ะไม่มีงานอีกแล้วคือมันพีคแล้วมันไปไหนหนังสือก็ถ่ายแล้วอะ
งานอะไรก็ ไปถ่ายขับเอฟ เห็นไหม ดวงเขาเป็นดวงชะตาที่แปลกมากคือปกติแล้ว
ขึ้นลงขึ้นลงเนอะ เวลาคนมันขึ้นแล้วเนี่ยนะมันจะติดตราตรึงใจ
มันจะแปรเปลี่ยนจากความดังไปเป็นมีงานประจำมีงานปลีกย่อยเข้าใจไหม
อย่างหมอดูก็ไปเป็นทำรายการทีวีแล้วก็มีพยากรแล้วก็มีบริษัททัวร์ไหว้พระ
คือมันต้องมีอะไรต่างนี่เออนี่อันนี้นี่แปลกมากเลยขึ้นปุ๊บแล้วตก
เอองี้เออแปลก ทีนี้เราไปทำอะไรต่อหนึ่งปีไม่ได้มีงานทำเลยเอาเงินที่ไหน
ก่ายหน้าผากอีกแล้ว กินเงินเก่าแต่โชคดีที่เป็นคนที่ประหยัดไงคะ กินเงินเก่า
ก็ยังพอแบบว่าคือเก็บมาตลอดแล้วก็สะสมมาเรื่อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหมีเที่ยวบ้างมีอะไรบ้าง
ตามภาษาวัยรุ่นแต่ไม่ได้เยอะอยู่กับเพื่อนก็ต้องแชร์ต้องหารกันอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วโอ๊ย ไอ้ฉลากนี่มันไม่ไหวแล้วนะเอายังไงดี
เพื่อนบอกว่ามีวันหนึ่งก็เหมือนได้ไอเดียก็คุยกันตลกสนุกสนานสนุกสนานอยู่เนี่ย
เพื่อนบอกว่าจริงๆน่ะแกเป็นคนตลกนะแอนนี่
ตั้งแต่แอนเรียนชั้นมัธยมก็แบบจะเป็นคนแบบว่าสร้างกิจกรรมให้เพื่อนๆได้สนุกสนานกันตลอดเวลา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอ็มบอกจริงๆอะแกเป็นคนตลกนะ พอมันวิ่งขึ้นมานี่คำหนึ่ง
อย่าบอกว่าเปลี่ยนตัวเองเป็นตลกนะ ใช่
แล้วค่ะ ก็คือตอนนั้นเนี่ย จากจากที่เราภาพเซ็กซี่ใช่ไหม แล้วเป็นไง
วันนั้นพี่ธงแกทำละครซิทคอมเรื่องโคคุณตระกูลไข่ อ๋อมาเล่นซิท

หนูก็ลองเล่นบ้าบ่อ
ไม่ได้อะไรแต่คือไม่ติดสวย

เออมันกลับว่ามันเป็นไปได้ด้วยดี
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปเล่นซิตคอมของบริษัทเวิร์คพอยต์อยู่หลายปี
หลังจากนั้นก็มีงานนะโอ้โหหนังเต็ม
แต่อยู่ได้ประมาณ สี่ห้า ปีอย่างที่แอนนี่บอก
ก็ต้องหยุดเนื่องจากว่ามีน้องซะก่อน ใช่ค่ะ

ช่วงนี้ไอ้มาดูซิตามดวงทำไมพลิกผัน

ตนุอลิอลิกุมรักชีวิตมันก็จะกลับตรปัดไปมา
มันจะเข้าไปสู่โหมดอุปสรรคตลอดเวลา
ไม่ว่าจะไปดีมันก็อุปสรรค
มันไม่สามารถที่จะเป็นดาวค้างฟ้าติดลมบน
เป็นที่ติดตราตรึงใจคนได้
ตอนมีน้องคิดนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจเปิดเผย
ณวันนี้อยากจะบอกความจริงอะไรบ้างหรือเปล่า
ใครคือพ่อพ่อคือใคร
เหตุการณ์ใหญ่แรงแบบนั้นจะเกิดขึ้นอีกไหม

ปีที่ผ่านมาแทบขาดใจตาย
อึดอัดทุกข์ใจทำความดีไม่ได้ดี
คนที่เราเคยเกื้อกูลไปหาในวันหนึ่งปีที่ผ่านมาไปหาเขา

คนที่เขาเคยเมตตาเราไปหาเขาเขาก็เบือนหน้าหนี
ฟ้าดินเหมือนไม่ปรานีทุกอย่างเหมือนได้รับแต่ความอายุติธรรม